เป็นศึกระหว่างพี่เมียกับน้องเขย
ก่อนอ่านข่าวนี้ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ขออะไร
เวลาไปตั้งวงกินเหล้ากันเนี่ยอย่าคุยเรื่องอะไรที่มันซีเรียสหรือจริงจังได้ไหมคะ

สุดท้ายพูดจามันไม่เข้าหูไม่รู้ไปเข้าอะไรเหมือนกันค่ะ
คือคือตอนเริ่มกินเข้าหูแหละแต่พอเริ่มตึงแล้วมันจะไม่เข้าหู
ไม่รู้มันไปเข้าที่ไหนแต่ที่แน่ตัวน้องเขยวิ่งไปหยิบลูกซองยาวมา
จ่อยิงกระชั้นชิดเข้าหน้าอกพี่เมียตายคาที่เลยนะคะ

นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เป็นพื้นที่สพมะขามนะคะอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรี

เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เลยค่ะมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานนะคะ
ผู้ตายคือในพรบุญขำอายุสี่สิบสี่ปี
สภาพคือถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้วยลูกซองยาวหนึ่งนัดนอนหงายเสียชีวิตอยู่แบบนี้
ส่วนคนก่อเหตุก็คือน้องเขยค่ะนายทอมสันทองเจียนอายุสี่สิบเอ็ดปี
ยังเมาอยู่เลยนะคะตอนตำรวจลงพื้นที่ไปถึงเนี่ยยังพูดจาวกไปวนมา

ส่วนคนกลางที่เชื่อมระหว่างทั้งสองคนก็คือภรรยานี่คือนายทอมสันนะ
นี่คือนายทมสรรนะภรรยาคือนางสมจิตบุญขำเป็นภรรยาทอมสรรมือยิง
และเป็นน้องสาวของนายพรคนตายเธอยังช็อกอยู่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สืบสวนทราบว่านายพรตั้งใจจะมาเยี่ยมน้องสาวที่บ้านน้องสาวก็อยู่กับทอมสันใช่ไหมอยู่กับสามี
ก็มาเยี่ยมก็พูดคุยกันแล้วก็เออพอดีเลยทอมสันมาตั้งวง
ตั้งแต่เที่ยงตั้งวงดื่มเหล้ากันแรกก็สนุกดีอะค่ะ
สักพักหนึ่งมันเริ่มเมาได้ที่
เห็นไหมเห็นไหม พอเริ่มเมาได้ที่ปุ๊บพูดจาเริ่มไม่เข้าหูแล้ว
คือจริงแล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยนั่งตั้งวงกันสามคนใช่ไหม
ทอมสันน่ะก็หันไปหึงเมีย ว่าเป็นแบบเธอนอกใจฉันอย่างงู้น อืม
อย่างนี้เราเริ่มจะทะเลาะกัน ฝ่ายพี่เมียเห็นก็เลยขอห้ามทับเป็นกรรมการ ครับ
เออทอมสันใจเย็นนะแล้วก็พยายามเหมือนกับ
พูดเหตุผลพูดกล่อมให้ทอมสันสบายใจขึ้น
กลายเป็นทอมสันยิ่งโมโหนักอ๋อ
เดินเข้าไปในห้องคว้าลูกซองยาวมาแล้วจ่อยิงเลยค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายทอมสันเดินไปที่บ้านป้าที่อยู่บ้านติดกัน

แต่คือลักษณะก็คือเมาหนักแล้วด้วยค่ะ

ตอนนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าอะงั้นไปไปโรงพักกันก่อนละกัน
ก็พาทั้งในตัวนายทอมสันแล้วก็นางสมจิตภรรยา
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ

ให้กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลมะขามชนะสูตร

ก่อนที่จะให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาค่ะ